จากช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีข่าวออกมาถึงเกี่ยวกับการจับกุมพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ครับ

คือหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะอย่างวันนี้เองวันพระใหญ่จะส่งผลอะไรไหม
แล้วพุทธศาสนิกชนรู้สึกต่อเรื่องนี้อย่างไร
ไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ จากรายงานนี้ค่ะ
เมื่อถึงวันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบชาวพุทธยังคงประกอบศาสนพิธีเช่นเคย
แต่สิ่งที่ต่างจากปีก่อนนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูป
ซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้แก่พุทธศาสนิกชนไม่น้อย
เลขาธิการศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปธรรม
ผู้จัดงานวันวิสาขบูชามากว่า สามสิบห้า ปีมองว่า
ศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เช่นเดียวกันกับความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
กระแสข่าวอาจสร้างผลกระทบต่อจิตใจบ้างแต่ไม่อาจทำให้ความศรัทธาเปลี่ยนไป ศาสนานั้นเป็นเรื่องอ่อนไหว นะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกระทบกระเทือนจิตใจของพี่น้องประชาชน ถามว่าความเชื่อและความศรัทธาในพุทธศาสนาเปลี่ยนแปลงไหม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือบางครั้งบางคนที่อ่อนไหวก็ลดความรู้สึกของตัวเองลงไป
อย่างผมจัดเทศกาลวิสาขบูชามายาวนาน เราจะรู้จากยอดคนที่มาร่วมงาน หนึ่งยอดคนที่มาร่วมงานเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ยามใดที่พุทธศาสนามั่นคงเข้มแข็งแข็งแรง ประชาชนก็จะมาร่วมทำบุญกันมากมาย
แต่พอถึงเวลาหนึ่งยามศาสนามีปัญหาหรือเหตุการณ์ก่อนจะถึงเทศกาลสำคัญสำคัญ
มีข่าวที่ไม่ดีงามออกมานั้นครับก็เป็นเรื่องจริงก็คือว่าประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนั้นจะลดลง
ขณะที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขายังยึดตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ที่ดำรงอยู่มากว่า สองพัน ปีมากกว่าจะมองที่ตัวบุคคล
สำหรับมนัสนันบุญพาณิชย์เชื่อว่าหากใครทำดีก็ย่อมได้ดี
เป็นหลักธรรมที่ยังคงใช้ได้เสมอกับทุกเหตุการณ์
ยังไงก็แล้วแต่ก็เราก็ต้องทำดีต่อไปเราก็ยึดหลักในการทำดี
เราทำดีเราก็ได้ดีอะค่ะก็คิดอย่างนี้ค่ะ
ก็อันนี้มีข่าวบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอย่างนี้
แต่เราก็ต้องยึดหลักในการทำดีไว้ค่ะ
ค่ะยึดตามหลักของพุทธศาสนาให้ยึดหลักทำดีได้ดี
คือเราทำดีเราก็ได้ดีแต่กับตัวเราเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ ไม่ต้องไปยึดหลักในคนอื่นว่าเขาจะยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับชาวพุทธส่วนหนึ่งยังเชื่อมั่นและศรัทธาพระพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่
สำหรับมนัสนิตสุวรรณสิงห์เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ส่งผลต่อความใกล้ชิดระหว่างตนเองกับวัดให้ลดลงไปได้เลย
ยังคงพาครอบครัวเข้าวัดทำบุญเช่นเดิมเหมือนที่เคยปฏิบัติทุกปี
ไม่ไม่เพราะว่าต้องแยกแยะคือคือพื้นฐานเราเป็นชาวพุทธนะ
เราศรัทธาในศาสนาพุทธนั้นมันเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนบุคคล
เราไม่ไม่ได้มีผลอะไรก็ทำบุญปกติก็ชอบทำบุญนะคะ
โดยโดยพื้นฐานแล้วก็เป็นคนชอบไปวัดชอบทำบุญอยู่แล้ว
ยิ่งวันสำคัญทางทางพุทธศาสนานี่ก็แบบ ชวนลูกอะ
ถ้ามีเวลานะคะก็ ชอบมาทำบุญที่วัดไปวัดไปอะไร
ไม่ไม่เฉพาะวันวันสำคัญหรอกก็ถ้าว่างก็จะชวนลูกไปนะคะ
ถ้ามีโอกาส ไม่เพียงแต่ข่าวสะเทือนวงการสงฆ์ออกมาเป็นระยะเท่านั้น
หากมองต่างมุมปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ที่เปิดให้ชาวพุทธหันมาร่วมมือร่วมใจช่วยกันปฏิบัติตนให้เข้าใจในแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
เพื่อทำรงความเชื่อมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป